คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ขโมยขโจนกันหน่อย
แหม่ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าเข้ามาที่ร้านขายของชำนะฮะ
แล้วก็ระหว่างที่แม่ค้าสารวนกับมือถือของแม่ค้าเอง

สแกนจ่ายแม่ค้าก็สารวนในการหา
ปรากฏว่าลูกค้าแปลงร่างทันที
เป็นโจรควักปืนออกมาข่มขู่ชิงเงินแม่ค้านะครับ ค่ะ
เนี่ยคุณ คือดิฉันดูคลิปนี้หลายรอบมากเลยอะ ครับ
ดิฉันก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าสรุปคือแม่ค้า
เขาก้มแล้วมองไม่เห็นปืนหรือว่าเขาคุมสติได้อยู่เนี่ยเออ

นิ่งเฉยห้ามขยับอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
กล้องวงจรปิดร้านขายของชำในพื้นที่บ้านไตรแก้วตำบลเวียงเหนือ
เวียงชัยบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหมดนะฮะ
นี่ผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหรูปร่างก็สูงใหญ่นะฮะ
ชุดดำใส่หมวกกันน็อกเต็มใบทำทีมาเป็นลูกค้านะครับ
แล้วก็จะจ่ายค่าสินค้าด้วยการให้แม่ค้าเนี่ย
หยิบโทรศัพท์มาเพื่อจะสแกนจ่ายปรากฏว่าอยู่ชักปืนขึ้นมา
ลักษณะข่มขู่แล้วก็ชิงเงินแม่ค้าไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ห้าธันวาคมนะครับ
แม่ค้าบอกว่าชายคนดังกล่าวทำตัวเหมือนลูกค้าทั่วไปแหละเข้ามาหยิบน้ำอัดลมราคา สิบแปด บาท
และจริงก็สแกนจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นนะฮะก็ออกอุบายว่าเดี๋ยวจะโอนให้อีกห้าร้อยบาท
เพื่อขอให้แม่ค้าเนี่ยให้เป็นเงินสดได้ไหมแลกเงินสดได้ไหมเธอก็เลยหยิบแบงค์ห้าร้อยออกมาจากกระเป๋า
เตรียมจะยื่นให้แล้วก็หยิบมือถือให้เขาสแกนนะครับปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยไม่สแกนนะจ๊ะ
ชักปืนมาข่มขู่แล้วก็คว้าแบงค์ห้าร้อยไปนะฮะแถมยังบังคับหยิบเงินในกระเป๋าให้อีก
เธอก็เลยหยิบแบงค์ยี่สิบบาทห้าบาทรวมเป็นอีกหนึ่งร้อยบาทรวมที่คนร้ายได้ไปหกร้อยบาทนะครับ
หลังจากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเธอก็รีบวิ่งเลยฮะตอนนั้นโอ้โหได้สติแล้วนะฮะ
รีบวิ่งไปบอกแฟนที่อยู่ในบ้านพากันไปแจ้งความไว้ที่สภ.เวียงชัยนะครับ
เชื่อว่าตำรวจน่าจะตามตัวได้ไม่ยากเพราะคนร้ายสแกนจ่ายเงินค่าน้ำอัดลมมาแล้ว
มันมีหลักฐานอยู่ในบัญชีแล้วนะฮะหลังจากนี้จะประสานกับทางธนาคารเพื่อขอข้อมูลบัญชีของคนร้าย
ติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะฮะ